คุณผู้ชมครับเรื่องของสองแม่ลูกที่ลำบากเหลือเกินที่บุรีรำนะฮะ
คุณแม่ในชื่อขวนนะคุณแม่ขวนอยู่กับลูกชายที่พิการ
แล้วก็มีเงินยางชีพก็แค่เบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยคนพิการของลูก
รวมกันสองคนก็แค่พันกว่าบาทเดือนหนึ่ง
ถึงขั้นไม่มีข้าวจะกรอก ข้าวสารกรอกหม้อไม่มีข้าวกินอะ
คืออดข้าวมาสามวัน กินไม่กี่คำก็บอกแม่ว่าอิ่มแล้ว
วันสุดท้ายมีชาวบ้านเอาข้าวสารมาให้แม่อุตส่าหุงข้าวเต็มหม้อเลย
ไปตามลูกกินข้าวอ้าวลูกไปจมถังน้ำในห้องน้ำเสียชีวิต
คาดว่าอาจจะหน้ามืดจากการอดข้าวมาหลายวัน
อาจจะเป็นลมหมดสติล้มพับไปเนี่ยฮะแล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้
หรือบางคนอาจจะคิดว่าอาจจะคิดสั้นหรือเปล่าไม่อยากให้แม่ลำบาก ค่ะ นะครับ
มีคนทราบข่าวเข้ามาช่วยเยอะแต่แม่ขวนเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
คือเผาลูกชายเลยก็ได้นะไม่ต้องจัดงานศพอะไรหรอก
เพราะไม่มีเงิน แต่วันนี้เจ้าหน้าที่เขาช่วยกันจัดงานศพให้กับลูกชายของแม่ขวน
นะครับศพของนายสมชายคงสอดทรัพย์อายุสี่สิบสองปีนะฮะส่วนคุณแม่เนี่ย
ที่แม่ขวนเขาบอกกับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
เจ้าหน้าที่ทางการท่านมาช่วยทุกๆคนทำมันศพให้อย่างดีๆเลย
ขอขอบคุณท่านทางการมากๆเลยลูกเด้อ
ลูกไปที่ชอบที่ชอบด้วยโจหรือสมชายคงสอดจับนะลูกเนอะ
ไม่ต้องห่วงแม่ดอกแม่อยู่สบายที่ทางการเขาช่วยเหลือทุกอย่างเด้อลูกเด้อ
ขอให้ลูกไปที่ชอบที่ชอบไปสู่สุคติเด้อลูกเด้อ
อยู่สองคนไม่รู้เห็นหน้ากันทุกวันจ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้ยายอยู่คนเดียวบาเวเลยจ้ะ

แล้วญาติพี่น้องมีญาติพี่น้องมีอะไร
ญาติพี่น้องยายก็ไม่มีจ้ะ
อาศัยเพื่อนบ้านพี่น้องลูกหลานข้างบ้านนะจ๊
หนึ่งได้ติดต่อมาบ้างไหม
ไม่ติดต่อมาเลยจ้ะเข้าสิบสองสิบสามปีนี้จ้ะ
ก็อยากฝากบอกว่าให้ช่วยเหลือทั้งที่
รู้ที่อยู่ของลูกสาวนะชื่อน้ำทิพย์ชัยประหลัด
แต่ว่าเขาไปอยู่เมืองกาลสองสิบสองสิบสามปีนี้แต่ไม่เคยส่งข่าวให้แม่เลย
อยากให้ทั้งข่าวส่งข่าวให้ลูกบ้าง
ถ้าได้ยินชื่อแม่ชื่อขวนนี่ก็ให้รีบเข้ามาหาแม่ด่วน ก็อยากให้ลูกมาเยี่ยมแม่บ้าง
คิดถึงอยากเห็นหน้าลูกไม่เคยเห็นหน้าลูกสักทีเลย
คือแม่ขวนมีลูกสองคน นะ ค่ะ
นายสมชายคงสอดทรัพย์อายุสี่สิบสองที่ทีแรกก็ทำงานได้ตอนหลังมาประสบอุบัติเหตุพิการเนี่ย
แล้วเพิ่งเสียชีวิตเป็นลูกคนเล็กชาปนกิจศพไปแล้ว
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันจัดงานสวดอภิษฐรรมศพให้คืนหนึ่ง
ที่วัดเสม็ดตำบลนางรองอำเภอนางรอง
ลูกสาวคนโตปัจจุบันแม่ขวนบอกว่าอายุสี่สิบหก
ชื่อนางสาวน้ำทิพย์ชัยประหลัด แม่ตามหาอยู่หายไปสิบสามปีแล้วนะครับ ค่ะ
ไม่รู้จะตามหาที่ไหนถ้ารู้ข่าวของแม่ขวนแม่บอกยังไงกลับมาหาแม่หน่อย
ใช่แล้วก็อยากแจ้งข่าวให้รู้ด้วยว่าน้องชายเสียแล้วนะ
เพราะว่าตอนนี้เหลือคนเดียวอยู่ที่บ้านนะ
เรื่องของค่าครองชีพต่างเนี่ยหลังจากที่มีข่าวขึ้นมา
เราก็นำเสนอข่าวให้บัญชงบัญชีของแม่ขวนเนี่ย
ล่าสุดนะครับห้าโมงครึ่งสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
เปิดบัญชีไปหนึ่งวันยอดบริจาคเข้ามาให้แม่ขวน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท
เพราะฉะนั้นท่านนายอำเภอนางรองบอกว่า
ขอประกาศว่าปิดรับการบริจาคแล้วนะครับ
ใครจะไปอ้างชื่อแม่ขวนอีกไม่ได้นะฮะ
ว่าขอเปิดรับบริจาคช่วยแม่ขัวอะไรเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ

นายอำเภอนางรองบอกว่าขอปิดการรับบริจาคแล้ว
เพราะเท่านี้ก็เชื่อว่าพอแก่การดำรงชีพของแม่ขวนในวัยหกสิบแปดปี

ส่วนเรื่องอื่นความเป็นอยู่ที่อยู่ที่พักกินอยู่อะไรยังไง

บัญชีก็จะมีคณะกรรมการอะไรขึ้นมาดูแลให้เสร็จเรียบร้อย

ว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้ช่วยเหลือแม่ขวนจริง
ไม่มีใครจะมาหลอกเอาไปอะไรแน่นอนนะครับ